นี้เริ่มต้นด้วยข่าวเศร้าในวงการบันเทิงวงการนักร้องของเมืองไทยนะฮะ

ช่วงเย็นเย็นที่ผ่านมานี่เองหลายคนได้ยินข่าวบอกโอ้โหตกใจ

ค่ายคีตา ตอนหลังก็เนี่ยฮะมีการประกาศตัวอะไรต่างนานา
แล้วก็มีงานในวงการบันเทิงอยู่บ้าง
ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะเสียชีวิตอยู่ที่คอนโดมิเนียม
ซึ่งเป็นที่พักของตัวเองแถวทาวนอินทาวน์
คือมีคนไปเจออยู่บนห้องในสภาพที่แบบตอนนั้นแย่แล้วก็พาลงมาข้างล่าง
รถกู้ภัยก็กำลังจะพาไปโรงพยาบาล ช่วยกันปั๊มหัวใจ

ก็เลยต้องนำลงมาตรงนี้เพื่อรอให้ทางทีมแพทย์เนี่ยมาชนะสูตรตามขั้นตอนให้ตำรวจมาตรวจสอบ
แต่ไม่ได้บอกใครหนึ่งก็คือไม่อยากจะเป็นข่าว
สองก็กลัวคุณแม่จะเป็นห่วง ก็จะใช้วิธีการก็คือพักอยู่ในคอนโดแถวทาวน์อินทาวน์เนี่ย
แล้วก็จะให้ทางนิติหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ของร้านสะดวกซื้อเนี่ยคอยซื้อข้าวซื้อน้ำซื้ออะไรพวกนี้มาส่งให้ที่ห้อง
นี่นะฮะแต่สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย ทางนิติของคอนโดบอกว่าก็พยายามคอยสอบถามอาการตลอดนะ
เห็นไม่ลงมาจากห้องเลยนานหลายวันแล้ว คุณซันนี่ก็บอกไหวไหววันนี้โทรไปหาตามปกติปรากฏไม่รับสาย นะ
แล้วมีเพื่อนร่วมคอนโดเข้าไปได้กลิ่นพวกกลิ่นอุจจาระปัสสาวะของสุนัขที่คุณซันนี่เลี้ยงเอาไว้เนี่ย มันส่งกลิ่นเหม็นออกมานอกห้องด้วย ค่ะ
นี่ในห้องนะฮะจะเห็นมีสุนัขอยู่ นี่เห็นไหมฮะ เขาก็เลยได้กลิ่นเขาก็เลยเข้าไปดูกันนะตอนนั้นอาการก็ไม่ดีแล้วนะฮะก็เลยแจ้งทางกู้ภัยเนี่ยให้มารับระหว่างที่พาลงมาจากคอนโดชั้นสี่ลงมาข้างล่าง ขึ้นรถกู้ภัยก็เกิดอาการช็อกเจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจมีอยู่สองตัวค่ะ แต่สุดท้ายไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ เสียชีวิตในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับ หลังจากที่
ยังไงจะแจ้งความคืบหน้าให้เพื่อนทราบกันอีกทีนะครับ

จะโพสต์เอาไว้ล่าสุดเนี่ยคือสามสิบตุลาคมหกสี่นะฮะ
ช่วงคืนวันฮาโลวีนนะฮะหลังจากนั้นก็มีแฟนเพลงเข้าไป
ย้อนไปเจ็ดเมษายนหกสามก็เคยโพสต์คำคม
เป็นศิลปินไทยหนุ่มหล่อผมยาวสี่คนของค่ายคีตา
แรกแรกของไทยเลยล่ะ ออกอัลบั้มมาตอนแรกเนี่ยสามชุดด้วยกันนะฮะ
แต่ละอัลบั้มนี่ประสบความสำเร็จมากนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะ
พอออกเพลงมาสักพักนึงเนี่ย สมาชิกของวงก็คือเบียร์เนี่ย
ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตไปก่อนอ่าก็ได้มีสมาชิก
มาคุยกับตำรวจคุณโบ๊ทนักแสดงและอาสากู้ภัยก็ไป
เพราะว่าอยู่ในอาการที่โศกเศร้าเสียใจมากนะคะแพทย์นิติเวชก็มาตรวจชนะสูตรศพ
แล้วก็ส่งไปชนะสูตรเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
นี่คุณโบ๊ทนะคะที่อยู่ในชุดของเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัย
คือคุณนิกยูโฟค่ะบอกว่าตัวเองรู้ข่าวเพราะมีเพื่อนโทรมาบอก
หลังจากนั้นคุยไลน์กันบ้างแต่ก็ทิ้งระยะไปสักพักหนึ่ง
จะพาไปรักษาที่โรงพยาบาลสุดท้ายคือช็อกเสียชีวิต
ที่ผมทราบเนี่ยคือเป็นไทรอยด์แต่ทีนี้เนี่ยเนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้ล่าสุดเลยคือเพิ่งรู้วัน

เป็นมะเร็งด้วยอะไรเงี้ย มะเร็งที่ไหนอะคะ น่าจะท้องมั้งน่าจะที่ท้องมั้งฮะ
ที่ติดใจก็คือเราไม่ทราบเลยว่าซันนี่เป็นป่วยหนักขนาดนี้ฮะ

เวลามีเรื่องอะไรพวกนี้ครับจะไม่ค่อย ไม่ค่อยบอกเพื่อน

คุณเนติชาวนักข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนบ้านค่ะ
คุณเกซิเนียหรือคุณเก๋อายุห้าสิบหกปี
คุณเก๋เธอบอกว่าเธออยู่ชั้นสองของคอนโดแห่งนี้นะคะ

บอกว่าปกติคุณซันนี่เป็นคนร่าเริง

เท่าที่รู้ก็คือคุณซันนี่ป่วยติดเตียงมาสองเดือนแล้วค่ะ

ใช่ค่ะคือเราไม่ได้ทราบข่าวอาการป่วยของคุณซันนี่เลย

ป่วยติดเตียงมาสองเดือนก็จะมีพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ
คอยส่งข้าวส่งน้ำให้
ก็ตัวคุณเก๋บอกว่าเห็นเหตุการณ์ตอนเจ้าหน้าที่พาคุณซันนี่ลงมาด้านล่าง

เพราะว่ามีกลิ่นอุจจาระของสุนัขที่คุณซันนี่เลี้ยงเอาไว้ในห้องสองตัวค่ะ

เจ้าหน้าที่พาคุณซันนี่ขึ้นรถเข็นเตรียมขึ้นรถโรงพยาบาล

ตอนนั้นเห็นเลยว่าคุณซันนี่อยู่ดีคือช็อกไปเลยและหมดสติไปเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ช่วยกันปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิต
ปั๊มหัวใจอยู่สักประมาณสิบนาที
ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้นะคะ
คือคุณเก๋บอกว่าก่อนหน้านี้เจอคุณซันนี่บ่อย
แต่สามเดือนหลังเนี่ยไม่เจอเลย
จนมารู้ข่าวคุณซันนี่เสียชีวิตในวันนี้ล่ะค่ะ ตอนเอาลงมายังพูดได้อยู่แล้วก็ มา
ชำระล้างกลิ่นนะคะ ก็ช่วงนั้นก็นิ่งไปเลยแล้วก็ทางคุณหมอก็เอาขึ้นรถแล้วก็ไปปั๊มหัวใจ ก็ไม่ไม่ไม่ฟื้น ตกใจ ตกใจตกใจค่ะ ดูไม่น่าไปเร็วเพราะว่า

ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเหล่าย่านพระรามสองค่ะ

สภาพในห้องของ พี่ซันนี่
ก็อย่างที่เพื่อนร่วมคอนโดบอกมีสุนัขอยู่สองตัว
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเห็นภาพนะคะมีอยู่สองตัวเนี่ยค่ะ
นี่คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปดูเรื่องนี้เนี่ย

คุณแม่ของคุณซันนี่หรือว่าทางกู้ภัย
ฝากประชาสัมพันธ์ว่าหากใครต้องการจะอุปการะ

ติดต่อมาทางนิติของทางคอนโดที่คุณซันนี่อยู่
แถวทาวนอินทาวน์ก็ได้ตำรวจสอนอวังทองหลางก็ได้
หรือคุณเก๋ชนระดาก็ได้
ดารานางแบบชื่อดังเพราะว่าตอนนี้คุณเก๋ชนระดา
จะขอรับสุนัขสองตัวนี้ของคุณซันนี่ไปดูแลให้ก่อน

แต่ถ้าใครต้องการรับไปดูแลต่อก็ติดต่อได้นะครับ

อาจารยิ่งศักดิ์เป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งของพี่ซันนี่นะครับ
บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่ารู้จักกับซันนี่ยูโฟมานานยี่สิบกว่าปี
แต่คุยกันครั้งล่าสุดครั้งสุดท้ายเท่าที่จำได้ก็คือช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา

คือซันนี่เป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงมาตลอดนะ แต่
เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาอยู่ไม่ไหวหรืออะไร
แต่ว่าเขาจะคอยปลารบอยู่เสมอ หนูเป็นนั่นหนูเป็นนี่
หนูไม่สบายอย่างนั้นไม่สบายอย่างนี้
และช่วงหลังเนี่ยรู้อย่างเดียวว่าเขาค่อนข้างที่จะเหงาพอสมควร
ก็จะบ่นว่าชีวิตก็ลำบากงานการก็จะไม่ค่อยมี
แล้วก็เราก็พยายามคุยกับเขาบ้างชวนเขามาออกทีวีบ้าง